พาคุณผู้ชมไปที่สุมราชธานีนะฮะชาวบ้านทั้งคนในพื้นที่นอกพื้นที่
รวมตัวกันสองร้อยคนไปอยู่สาลาของหมู่บ้านทำอะไร
ลักลอบเล่นการพนันโปปั่นโปปั่นคล้ายไฮโลมันมีลูกเต๋า
แต่เป็นรูปภาพอัคระของจีนเขาแล้วก็มีตัวสี่เหลี่ยมครอบให้คนเล่น
ช่วยกันเขย่าแล้วก็เอาไปวางเอาไว้แล้วก็แทงถ้าเกิดออกมามันถูก
ก็ได้เงินอะไรไปแบบนี้แต่ว่าเป็นการพนันโดยผิดกฎหมาย
แล้วลักลอบเล่นกันนะฮะเจ้าหน้าที่เขาไปตรวจสอบ
ไปจับกลุ่มตอนไปเจอสองร้อยคนจะเป็นยังไงไปดูครับ

ไม่ต้องวิ่ง ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง ไม่ต้องวิ่ง
นี่ฮะจะจับยังไงไหวสองร้อยคน นะฮะ มี ทั้งเออ นี่ไง ก็บอกว่า
ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง เออสองร้อยคนผู้หญิงผู้ชาย
คนเท่าคนแก่หนุ่มสาวมีหมดทุกช่วงวัยนะฮะ
นี่เต็มไปหมดเลยลักลอบเล่นโปปั่นกันนะฮะ
วงแตกของจริงฮะเป็นคลิปวิดีโอที่เจ้าหน้าที่เขาถ่ายเอาไว้
ตำรวจสืบสวนกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูทร
จังหวัดสุมราชธานีนำกำลังไปสิบกว่านายค่ะ
ไปตรวจสอบจับกลุ่มนักพนันที่ริม ถนนในหมู่บ้านนะฮะ
อำเภอกาญจนดิตจังหวัดสุมราชธานี
เมื่อคืนนี้แหละ นี่คือจริงเขาเป็นสาราสาธารณะของหมู่บ้าน
เขาให้ใช้พื้นที่ในการทำกิจกรรมแต่ไม่ได้ให้ใช้พื้นที่มาเล่นพนัน
เอาไว้ประชงประชุมคุยกัน

แต่ว่าชาวบ้านเอามาเล่นโปปั่นกัน

หรือว่าไอ้ลูกเต๋าใส่อยู่ในฝาครอบ
ไม่ให้คนแทงเห็นแล้วก็ปิดฝาคอบเอาไว้
ให้คนแทงเนี่ยสามารถที่จะเขย่าโปรได้ตามใจชอบพอเปิดมามันไปตรงกับตรงไหน
คนแทงตรงไหนมันแทงได้เจ็ดอย่างก็ถูกไปอะไรแบบนี้
แต่ว่าเป็นการพนันโดยผิดกฎหมายนะคุณผู้ชม
พอไปถึงเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็พบรถยนต์กับรถจักรยานยนต์จอดอยู่เพียบ
มีการวางขนมเครื่องดื่มเอาไว้ให้เป็นของแบบของว่างด้วย
ถ้าเล่นหิวก็ไปกินกันในสาราก็มีคนสองร้อยกว่าคน
ทันทีที่เจ้าที่แสดงตัวแน่นอนนะฮะทั้งหนุ่มสาวทั้งผู้เท่าผู้แก่วัยกลางคนมีหมด
แต่กระเจิงกันไปใครวิ่งหนีทันก็ทัน
จากสองร้อยคุณผู้ชมทายซิว่าจับได้กี่คน

วิ่งลงป่าลงทุ่งลงสระลงน้ำอะไรกันไปจับได้สามสิบแปดคนนะ
เบื้องต้นก็จากการสอบสวนเขาก็หาข่าวเขาทราบว่ามีการลักลอบเล่นกัน
ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมิถุนายนเล่นมาแล้วหลายนัดเขานัดกันรวมตัวกันนะฮะ
นักพนันสามสิบแปดรายที่จับได้ก็นำไปส่งตำรวจสพกาญจนดิตดำเนินการตามกฎหมาย
ข้อหาร่วมกันลักลอบเล่นการพนันนะฮะขณะเดียวกันยังมีการแจ้งข้อหา
เพราะว่ามีคนพกปืนไปด้วยในวงพนันนี้ก็เรื่องของข้อหาพกอาวุธปืนก็ดำเนินกันไป
ใครที่มีปืนก็โดนอีกหนึ่งข้อหาเพิ่มเติมกันไปนะครับอะคนนี้มีปืนเนี่ยก็โดนจับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ